ส่วนวัยรุ่นตีกันหน้าเวทีหมอลำมีมาอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ที่ร้อยเอ็ด
โอ้วัยรุ่นสองกลุ่มยี่สิบกว่าคน
มีปลาระเบิดอะไรกันด้วยระเบิดปิงปองควันฟุ้งเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ

สามทุ่มเมื่อวานนี้นะคะงานจัดขึ้นภายในวัดด้วย

หน้าเวทีหมอลำวัยรุ่นโอ้โห

สองฝ่ายรวมก็เกือบยี่สิบคนได้อะค่ะ

สนว่าใครจะโดนลูกหลงใครจะอะไรยังไง
มีการโยนระเบิดใส่กันควันขาวลอยมาด้วย
ดนตรีแดนเซอร์ก็วิ่งหลบกันไปหลังเวที

พยายามจะพูดใส่ไมค์ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดนะคะ
แต่มันไม่เป็นผลสุดท้ายยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

ประกาศให้ยุติการแสดง

นี่นักร้องพูดบนเวทีก็ไม่ฟัง
พระพูดคุณผู้ชมว่าฟังไหมเดี๋ยวลองดูภาพนิดนึง

สุดท้ายนะคะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บนะคะ
เป็นผู้ชายก็อายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยค่ะ

หัวแตกถูกฟัน
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโพชัย
คืองานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อบวงสวงของคณะเครื่องเสียง
เปิดฤดูการใหม่หลังสิ้นสุดฤดูฝน
ชาวบ้านวัยรุ่นพื้นที่อื่นเขาก็มาร่วมงานกันด้วย
ตำรวจเขาก็บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ

ไม่ใช่คนที่อยู่ในชุมชนในพื้นที่จัดงานนะ
อยู่ต่างหมู่บ้านคือต่างหมู่บ้านทั้งสองกลุ่มเลยอะค่ะ

ต่างหมู่บ้านทั้งสองกลุ่มเลยมาเจอกันหน้าเวทีแล้วใส่กันเลย
สุดท้ายก็เนี่ยต้องยุติการแสดง

คนจะมามีความสุขมาสนุกกันก็เนี่ย

มีบ่อยจนเบื่อที่จะเล่ามากเลยตีกันหน้าเวทีหมอลำ
ล่าสุดนะคะเราก็ไปถามทางคณะเจ้าของเครื่องเสียงในหมู่บ้าน
เขาไปขออนุญาตพื้นที่จัดงานบวงสวงเปิดป้ายคณะเครื่องเสียง
รับงานฤดูการออกพรรษา
เขาขออนุญาตการใช้เสียงอย่างถูกต้องขออนุญาตจัดงานถูกต้องค่ะ
ตอนเช้าจัดงานบวงสวงตอนเย็นมีศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำ
ในพื้นที่มาร้องเพลงสามทุ่มกำลังสนุกเลย
เล่นดนตรีร้องเพลงกันอยู่
วัยรุ่นต่างพื้นที่มาต่อยกันค่ะมาตีกันค่ะ
โยนระเบิดปิงปองจนต้องหยุดแสดง
ตำรวจตรวจค้นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นเหล่านี้
มีทั้งมีดมีทั้งไม้เบสบอลมีทั้งเหล็ก
แป๊บดูสิติดรถมามาหน้าเวทีหมอลำ
สุดท้ายก็ต้องผลักดันให้ออกจากหมู่บ้านไปนะคะ
สำหรับกลุ่มที่ตีกันกลุ่มนี้

นี่วัยรุ่นที่เขามาก่อกวนนี่เป็น

ก็มีบาดเจ็บสองสามคนกับหัวแตก

มีบาดเจ็บแน่ละซึ่งถือระเบิดปิงปอง
ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความเลย
คนเจ็บก็ไม่แจ้งความยังไม่มีผู้เสียหายคนไหนไปแจ้งความเลยอะค่ะ
ก็ถ้ามาแจ้งความก็จะดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ถ้าไม่แจ้งความตำรวจก็ดำเนินการได้นะคะ
มันก็เนี่ยมีอะไรเนี่ยคนเจ็บอะ

ใช่ไหมว่าเจ้าภาพเจ้าของพื้นที่
ที่คนมาก่อความวุ่นวายท่านอยากจะแจ้งความไหม

ไม่งั้นพวกนี้ก็ไม่เข็ด ใช่ไหม อ่า เอาทุกผู้ชม ค่ะ